มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน
นั่นก็คือเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ

เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองที่จังหวัดลำปางเนี่ย
เข้าแจ้งความหลังจากลูกสาวถูกคนงานก่อสร้าง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับบุกเข้ามาข่มขืนในห้องนอน
ด้านของคนงานก่อสร้างแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นผู้ต้องหา

แล้วก็ส่งฟ้องดำเนินคดีแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
แม่ของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นม สอง ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
มีเพื่อนบ้านชื่อนายสมเกียจไกรสุวรรณอายุ สี่สิบ ปี
อาศัยจังหวะที่เธอและสามีออกไปทำธุระนอกบ้านในช่วงกลางดึก

แล้วก็ลงมือข่มขืนลูกสาวของเธอที่นอนหลับอยู่ในห้อง
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุผู้เป็นตาวัยเก้าสิบแปดปี
ก็นอนหลับอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ
โดยเมื่อผู้เป็นแม่กลับมาถึงบ้านก็พบลูกสาวร้องไห้

จึงได้เค้นสอบถามจากลูกสาว
ลูกสาวถึงเปิดเผยนะครับว่าถูกนายสมเกียจข่มขืน
ซึ่งลูกก็พยายามต่อสู้ขัดขืนแต่สู้แรงของผู้ชายไม่ไหว
อีกทั้งนายสมเกียจยังขู่จะฆ่าอีกด้วยนะครับ
หลังจากแม่ทราบเรื่องก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความ
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์ยืนยันว่าพบร่องรอยการถูกข่มขืนจริงครับ
อกจากนี้แม่ของผู้เสียหายยังบอกอีกนะครับว่านายสมเกียจเนี่ย
ได้มาพักอาศัยในหมู่บ้านนานกว่า สาม ปีแล้ว
แล้วก็มาขอช่วยงานเทปูนและงานก่อสร้าง
ซึ่งสามีของเธอก็รู้สึกสงสารและเห็นใจ
ก็เลยช่วยเหลือจุนเจือมาโดยตลอดนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุการณ์กับลูกสาวของครอบครัวเธอนะครับ
ล่าสุดตำรวจภูทรแจ้ห่มเรียกตัวนายสมเกียจมาสอบปากคำ

แต่จากพยานหลักฐานต่างเจ้าหน้าที่
ได้นำตัวส่งฟ้องและฝากขังต่อสารจังหวัดลำปางแล้ว

แล้วก็ยังพบประวัติว่าผู้ต้องหาบรายนี้
เคยก่อเหตุข่มขืนมาแล้วในหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
อันนี้เด็ก สิบสี่ นะคะ แล้ว ก็คนงานก่อสร้างเนี่ยก่อเหตุใช่ครับ